มาแล้ววะ
ว่าแล้วนะคะพาคุณผู้ชมรวมถึงทั้งสองท่านไปที่จังหวัดขอนแก่นค่ะ

เมื่อวานนี้นะคะดูตามภาพหน้าจอเลยค่ะ
มีพิธีสงฆ์นะคะเริ่มขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าตรู่แล้วค่ะ สวยจัง
ชื่อแฟนคลับซ้อแอนกับบอสบอยนะคะ
เดินทางมาร่วมงานบุญครั้งนี้แบบไม่ขาดสายเลยล่ะค่ะ
ซึ่งมหากฐินในปีนี้นะคะทางซอแอนและครอบครัวตั้งใจจัดขึ้น
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับคุณตาของเธอนั่นเองค่ะ
ซึ่งครั้งนี้นะคะก็จะได้ถวายคล้องสองอัน
แล้วก็เต็นต์ให้กับทางวัดป่าวิมุติธรรมวิมุติธรรมนะคะ
เพื่อนำไปใช้ในงานต่อไปด้วยนะคะ
หลังจากกิจกรรมในช่วงเช้าเสร็จนะคะก็ถึงช่วงแห่งความบันเทิงค่ะ

ลูกสาวพี่แจ๊คหรือเปล่าคนหน้า
ทีมงานทุกฝ่ายนะคะเตรียมขบวนแห่องค์กฐินรอบหมู่บ้านค่ะ
มันต้องม่วนซื่นมันต้องรอดมันต้องเต้นจังสิเด้อ
อยากให้คุณผู้ชมดูบรรยากาศช่วงนี้นะคะคือสนุกสนานมากจริง
ริงค่ะ ม่วนอีหลีโอ้โหโอ้โหโอ้โห
รถแห่สะเทือนอุ้ยโยกกันโอ้ย
แดนเซอร์ไม่ต้องค่ะ
นักร้องแดนเซอร์จัดเต็มมากจริงนะคะ
เห็นแล้วก็อยากจะม้วนจอยร่วมกับพี่น้องชาวซ้ำสูงเลยนะคะคุณผู้ชม
งานบุญใหญ่แบบนี้นะคะเรื่องตัวเลขก็ผ่านไม่ได้ค่ะ

นั่นก็คือเลขสองขอไข่ ถอฐาน

และอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจมากก็คือป้ายแดงของซอแอร์นะคะ
ก็คือยอหญิง

ทั้งหมดทั้งมวลคือยอดกระถิ่นเนี่ยยังไม่รวมนะ

เดี๋ยวรวบรวมมาเมื่อไหร่เสร็จปุ๊บปั๊บจะรายงานเลขแน่นอนค่ะ
ระดับมหากฐินยิ่งใหญ่แน่นอน